วันนี้มีพระราชกิจกายุบสภาผู้แทนรัษฎรแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตามกฎหมายก็ต้องมีการเลือกตั้งสอสอครั้งใหม่
ภายในสี่สิบห้าวันนะฮะแต่ไม่เกินหกสิบวัน นะครับ ค่ะ
ก็ถ้านับวันก็คือไม่อาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมก็อาจจะเป็นสิบสี่พฤษภาคม
นะส่วนรับสมัครวันไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กรกตจะประชุมกันนะครับ
วันนี้ทางคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกรกตก็ไปหารือกับทางฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลด้วย

ไม่ทราบเป็นยังไงผลจะเป็นยังไงไหมครับ กกตมาสภาวันนี้เนี่ยก็มาคุยเรื่อง กำหนดการไทม์ไลน์ถ้าวันนี้คือยุบสภาวันนี้ รายละเอียดไทม์ไลน์ ก็ ครมก็รู้ก็ต้องรู้เท่ากับคนอื่นนะครับไทม์ไลน์เป็นเรื่องของกกตไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องของครมไทม์ไลน์เป็นเรื่องของกกตครับต้องถ้ารู้ก็พรรคคนอื่นก็ต้องรู้เท่ากันประชาชนก็ต้องรู้เท่ากันครับ
ก็เตรียมความพร้อมเนี่ยมันเตรียมมาอยู่นานแล้ว
แต่ว่าเราก็ต้องทำตามกฎหมายว่ากฎหมายไม่ให้ทำอะไร
ก็พิจารณาร่างร่างประกาศที่เกี่ยวกับ
กำหนดวันสมัคร กำหนดวันเลือกตั้งกำหนดคุณเขตอย่างเงี้ยครับ
ให้ผู้ให้สำหรับผู้สมัครหรือภาคการเมืองมาสมัครรับเลือกตั้ง
ฝั่งของสภาผู้แทนรัศดรก็หมดวาระเลยนะฮะ
ส่วนรัฐบาลเนี่ยนายกคอรมอก็ยังรักษาการอยู่นะครับ
ว่าจะมีระเบียบเรื่องการพิจารณาอะไรได้ไม่ได้อย่างไร
อะไรที่จะต้องขออนุมัติจากทางกรกตก่อนนะครับ
ซึ่งหลังจากที่มีการประกาศยุบสภาแล้วเนี่ยนะคะ อ่า

ก็คาดว่าจะเจ็ดพฤษภาคมหรือไม่ก็สิบสี่พฤษภาคม
ในการที่จะลงคะแนนเลือกตั้งกัน

วันนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมาถ่ายรูปกับสื่อด้วยนะฮะ
ภรรยาผมก็ไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้หรอกนะ

บอกฝากขอบคุณทุกคนที่ทำงานร่วมกันมาสี่ปี อ่า ใช่ค่ะ

พรรคก้าวไกลวันนี้เปิดแคมเปญระดมทุนสู้ศึกเลือกตั้งทันทีนะครับ
กิมมิกผ้าป่าสามัคคีเชิญชวนประชาชน
เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพักก้าวไกลทำอุปกรณ์หาเสียงและร่วมเป็นเจ้าของพัก

วันนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ เตมียเวท

ฝากอวยพรวันคล้ายวันเกิดไปถึงบิ๊กตู่
พรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะ ค่ะ
คุณประยุทธ์เอาไว้นะครับ ว่าอำนาจ
ยุบสภามันอยู่ที่คุณนะฮะ แทนที่เนี่ยอีกสองสามวันเท่านั้นเองนะ จะครบกำหนดวาระสภาชุดนี้แล้วแต่ที่มาเลิกยุบสภาก่อนวันครบกำหนดเนี่ยสองสามวันก็แสดงให้เห็น
เวลาเนี่ยคุณเอาเปรียบคนอื่นทั้งสิ้น อ่า พรุ่งนี้วันคล้ายวันเกิดบิ๊กตู่นะฮะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ค่ะ
พลเอกประยุทธ์นี่เกิดพศสองสี่เก้าเจ็ด อืม
ถ้านับปีก็หกสิบแปด หกสิบเก้าปี ครับ ค่ะ